นี้นะคะถูกแชร์เอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะคนพูดถึงเยอะมาก
โชเฟอร์แท็กซี่พ่อลูกอ่อนค่ะต้องนำหนูน้อยวัยเจ็ดเดือนนั่งรถไปด้วยตอนที่ทำงานนะคะ
ทีมข่าวของเราไปเจอมาลูกอ่อนค่ะพี่โจหรือนายกิตติพงศ์จินดาวงอายุสี่สิบสองนะคะ
ก็จะขับรถอยู่แถวแถวแจงวัฒนะปากเกร็ดนนทบุรีอะค่ะ
หนูน้อยคนนี้น้องทีค่ะลูกชายอายุเจ็ดเดือนนะคะ
พี่โจบอกว่าเนี่ยคาซีสที่อยู่ในรถผู้ โดยสารให้มานะ ครับ
ผู้โดยสารให้ แต่เด็กอ่อนอย่างนี้ต้องมีคาซีส ใช่ค่ะให้มาค่ะ
แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของเด็กด้วยนะคะ
พี่โจบอกว่าเลี้ยงลูกบนรถตั้งแต่ลูกสามเดือน
ก็คือเริ่มงานแปดโมงเช้าสี่ทุ่มกลับถึงบ้าน
ภรรยาเป็นผู้ช่วยเพศรัชกรอยู่โรงพยาบาลทำงานทุกวัน

ก็ตัดสินใจว่าก็ต้องพาน้องทีอยู่ในรถด้วยกัน

แล้วก็ไม่มีเงินที่แบบเป็นค่าใช้จ่ายที่จะมากพอ

แล้วก็อยากจะผูกพันกับลูกด้วยนะคะขอบคุณผู้โดยสารที่เข้าใจด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยก็นั่งรถไปด้วยคุยกับพี่โจไปด้วยเดี๋ยวขึ้นรถไปด้วยกันเลย
นี่ค่ะคือพี่โจบอกว่าบางทีขับขับรถไปก็ต้องแวะแบบนี้ ให้นม ให้นม
ให้นมน้อง ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณผู้โดยสารทุกคนจริงๆ ลูกหิวนม ครับ
เพราะว่าบางคนเขาก็อาจจะตกใจอาจจะงงนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ
พี่โจบอกว่าผมไม่ได้อยากดังนะ ผมไม่ขอรับบริจาค
ไม่ขอรับความช่วยเหลืออะไรจากใครนะคะเพราะกลัวว่าจะเกิดข้อคอรหาค่ะ
คือเราต้องการเลี้ยงเขาด้วยแล้วอีกอย่างไม่มีคนเลี้ยงแม่เขาก็ต้องทำงานฮะ
วันไหนแม่เขาหยุดเขาถึงอยู่กับแม่ฮะ จนกว่าเขาจะเข้าเข้าโรงเรียนเข้าอนุบาลอะฮะ
เพราะว่าปล่อยไว้ที่บ้านก็ไม่ได้สามขวบต้องเอามาเลี้ยงไว้
จะไปฝากเลี้ยงก็ ไม่ไหวฮะไม่ไม่เอาฮะ
อันนี้คือที่ตัดสินใจไม่ฝากเลี้ยงเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องของ อ่า
เขาจะเลี้ยงดีดีเหมือนเราหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
เขาจะตีลูกเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
คนไม่มีเงินที่เป็นก้อนที่จะไปจ้างคนนู้นคนนี้เลี้ยง
แล้ว คนอื่นเลี้ยงก็จะดีเท่าพ่อแม่เลี้ยงไหมล่ะผมต้องการแค่นี้
นี่ค่ะครับมีผู้โดยสารค่ะที่ขึ้นรถของพี่โจนะคะก็บอก
ว่าตอนแรกก็ตกใจขึ้นรถปุ๊บอ้าวมีเด็กอยู่เบาะหน้าด้วย
แต่พอพี่โจเล่าให้ฟังโอ้โหรู้สึกทึ่งเลยนะคะ
นี่คือคนสู้ชีวิตจริงเป็นพ่อแม่ที่น่ารักอะคุณพ่อ
แล้วก็เลี้ยงลูกเองแบบนี้นะคะ นี่ค่ะลองฟังเสียงผู้โดยสารดูค่ะ ครับ
ก็รู้สึกชื่นชมค่ะว่าเนี่ยในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
แล้วเขาต้องเลี้ยงดูลูกอย่างนี้ก็เขายังสู้ชีวิตอะ
ซึ่งน่าจะเป็นตัวอย่างหรือเป็นกำลังใจสำหรับคนที่สู้ชีวิตนะคะ
เพราะว่าในฐานะเราเป็นผู้โดยสารเรารู้สึกว่าดีด้วยซ้ำไป
ที่เขารับผิดชอบและดูแลลูก นะคะแล้วที่สำคัญคือเป็นผู้ชาย
รู้สึกก็รู้สึกในความรู้สึกของความเป็นแม่
รู้สึกว่าเออเขาเป็นพ่อที่ดีเลยล่ะไม่ได้ไปเรียกร้องอะไรโดยที่เขาไม่ทำงาน
หรือไปฉกชิงวิ่งราวแล้วก็อ้างว่าโอเคอะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนที่ดีแต่เราห่วงเรื่องสุขภาพของเด็ก มากกว่านะคะ
พี่โจโชเฟอร์แท็กซี่พ่อลูกอ่อนบอกว่ามีคนติดต่อจะบริจาคด้วยนะคะ
ไม่รับบริจาคอะไรทั้งนั้นนะคะ
แค่ใช้บริการก็พอเบอร์โทรศัพท์พี่โจขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
แท็กซี่สีชมพูนะคะทะเบียนรถของพี่โจททหารลจุฬาสอง
แปด สี่ นะคะเบอร์โทรอยู่หน้าจอแล้ว ศูนย์ หก สาม
พี่โจก็วิ่งอยู่แถวปากเกร็ดนนทบุรี ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ลองเรียกกันได้นะแท็กซี่พ่อลูกอ่อน

นี่คือทางเลือกที่ดีสุดของครอบครัวที่เขาตัดสินใจแล้ว